มีเหตุคนร้ายเนี่ยขับรถตู้
จากนั้นไปพุ่งชนคนเดินเท้า
เป็นเหตุลักษณะคล้ายกับการก่อการร้ายที่เกิดขึ้น

แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่ทราบมูลเหตุ
หรือว่าแรงจูงใจในการก่อเหตุที่แน่ชัดนะคะ
ตอนนี้ก็มีชาวแคนาดาบางส่วน
ที่เขานำเอาดอกไม้แล้วก็เทียน

ส่วนตัวคนร้ายเนี่ยตำรวจยังคงเร่งสอบอยู่นะคะ

ไว้อะไรเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
เพราะว่าคนร้ายขับรถตู้ไปพุ่งชน
ผู้คนในโตรันโตของแคนาดา
ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
มากถึงสิบศพบาดเจ็บอีกสิบห้ารายค่ะ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บางคนเปิดเผยด้วยความช็อกนะคะ
บอกว่าภาพที่เขาเห็นก็คือรถตู้ของคนร้าย
พุ่งเข้าชนคนที่เดินตามถนนหลายคนอย่างรุนแรง

ทางเจ้าหน้าที่ก็ยอมรับว่าจนถึงตอนนี้
ยังไม่ทราบแรงจูงใจที่แน่ชัดของผู้ก่อเหตุ
คือนายอเล็กมินาเซียนอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
ทางสื่อของแคนาดาเองบอกว่าหลังเกิดเหตุ
ตำรวจได้รีบเข้าไปควบคุมสถานการณ์
แล้วก็พยายามจับกลุ่มคนร้าย
แต่นายอเล็กไม่ให้ความร่วมมือนะคะ

และให้ตำรวจเหมือนกับวิสามันเขาเลย
แต่สุดท้ายเขาก็ถูกรวบตัวได้ในที่สุดค่ะ
ขณะเดียวกันมีการเปิดเผยด้วยว่านายอเล็ก
เคยเข้าเรียนในโรงเรียนสำหรับผู้มีความต้องการพิเศษ

แม้ชายคนนี้จะไม่ค่อยเข้าสังคมและมีเพื่อนน้อย
แต่ก็ไม่เคยเห็นเขาแสดงพฤติกรรมรุนแรงมาก่อนนะคะ
เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องสอบสวนว่าสรุปแล้วเนี่ยเป็นการก่อเหตุ
เพราะอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของการก่อการร้ายหรือไม่

เขาไปเช่ารถตู้ ก่อนที่จะมาก่อเหตุ อ๋อ
ก็คือแสดงว่ามีเจตนาอยู่แล้วที่จะก่อเหตุนะคะ
แต่ว่ายังไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องอะไรกับการก่อการร้ายหรือไม่
เพราะว่าทางสื่อเขายังไม่ยืนยันแล้ว
ทางตำรวจแคนาดาเองก็กำลังเร่งสอบอยู่ค่ะ
คือช่วงหลังเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยในต่างประเทศ

นะคะเดี๋ยวคงติดตามกันต่อไปว่าสาเหตุจริงๆมาจากอะไรนะคะ